อยู่กับเรื่องของสถานการณ์โควิดแต่ว่ามันมีหลายมุมมองนะฮะ
สถานการณ์โควิดมีหนูน้อยคนหนึ่งอายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบดี
อายุประมาณสักแปดเดือนปรากฏว่าน้องก็ติดโควิด
ติดโควิดแล้วไข้มันพุ่งมันพุ่งไม่หยุดเลยน้องร้องไห้
ไร้โรงพยาบาลจะรับรักษาเนี่ยนอนอยู่บ้านอยู่หลายวันฮะ
ไข้สูงติดโควิดร้องไห้ไร้โรงพยาบาลรักษาฮะ
อายุเท่าไหร่นะแปดเดือนเองฮะยังไม่ถึงหนึ่งขวบดีเลย
ไข้พุ่งไปเท่าไหร่ประหลอดแทบแตกอะ
สำหรับเด็กนะ สามสิบแปดจุดเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันร้อนเหลือเกิน
ตัวร้อนเลยเด็กไม่มีความสบายเนื้อสบายตัวฮะ
คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็พยายามจะไปหาน้ำมาช่วยเช็ดเนื้อเช็ดตัว
ทำได้แค่นี้ทำได้แค่นี้แล้วน้องเป็นอะไรนะฮะติดโควิดเต็มเลยกับเหตุการณ์นี้
ครอบครัวก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้นะครับบอกว่าน้องติดเชื้อติดโควิดนะครับ
ชื่อว่าน้องสุลีลักษณ์อยู่ในพื้นที่ของหนองปากโลงตำบลหนองปากโลง
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมใส่ชื่อใส่เบอร์มือถือ
คุณแม่ไว้ด้วยเผื่อใครใจดีจะช่วยหาโรงพยาบาลให้ที
เพราะน้องอาการไม่สู้ดีแล้วสุดท้ายเนี่ยทีมข่าวตรวจสอบไปนะครับ
ว่าคุณแม่เป็นไงบ้างตอนนี้ได้โรงพยาบาลแล้วดีมากนะฮะ
ได้โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วอยู่โรงพยาบาลนครปฐม
แล้วเป็นยังไงไม่มีไข้แล้วอาการเป็นไง
ยิ้มแย้มแจ่มใส มากขึ้นกว่าเดิมแล้ว
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันสองวันที่แล้ว
แล้วจะเจอลักษณะแบบนี้หลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายครา
และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กเล็กนะฮะ
นี่เหตุการณ์หนึ่งขยับไปที่อีกเหตุการณ์หนึ่ง
โตขึ้นมาพอสมควรแล้ว คนโตก็มีปัญหาเหมือนกัน ค่ะค่ะ
ว่าแต่เด็กฮะคนโตคนสูงอายุมีเหมือนกัน
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สาวเขาก็ยืนยันติดโควิด
ติดโควิดอาเจียนเป็นเลือดมาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
แต่ถูกปฏิเสธเบื้องต้นเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวฟังเหตุการณ์
งั้นเดี๋ยวรอก่อน
ที่บอกไงว่าลุงตู่หมอหนูอย่าอุดหูนะฮะ
ว่าด้วยความตั้งใจของท่านประกาศว่าอย่ามีใครเจ็บอย่ามีใครตายกลางถนน
หมอหนูบอกว่าถ้าใครเจ็บใครป่วยต้องช่วยเหลือรักษา
เนี่ยข้อได้จริง ข้อได้จริงมันเป็นแบบนี้และเกิดขึ้นทุกหย่อมย่า ใช่ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้สาวคนดังกล่าวเนี่ยไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องบอกหน้าก็แล้วกัน
มีใบประกันสังคมมีประกันสังคมอยู่โรงพยาบาลนี้
พี่เขาก็พามาถึงปลายทางแล้ว
พอพามาถึงปลายทางคุณพี่พยาบาลมาจากเพจเพจหนึ่งแล้วฮะ
เขาบอกว่าพี่พยาบาลตะคอกใส่เขาด้วย

เหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความไม่สบายใจให้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ

นี่ ค่ะ อีกแล้วหรือจะ เป็นอย่างนั้นอีกแล้วหรือนะครับนี่คือสารพัดสารพัน
จากสถานการณ์คนติดโควิดฮะ
เดี๋ยวนี้นี่คนติดโควิดหรือว่าญาติผู้ติดโควิด

เมื่อสักครู่คุณผู้หญิงพูดว่าอย่างนี้เข้าข่ายผิดกฎหมาย
หนึ่งห้าเจ็ด เออนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดละเว้นเลยนะ